ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีของในไอซ์
หีบเหล็กหน่อยนะฮะโอ้โหวันนี้
คืบหน้าเยอะพอสมควรเพราะว่าตำรวจบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยผลการตรวจพิสูจน์โครงกระดูกที่พบในบ้านในไอซ์
ก็พอจะชัดเจนบ้างแล้วว่าจะมีกี่คนกี่ศพ ค่ะ
ก็เหลือพิสูจน์ว่าจะเป็นใครอะไรยังไงบ้างนี่ในไอซ์หีบเหล็กนะครับ
นายอภิชัยนะฮะถูกคุมขังไว้ในเรือนจำแล้ว
ช่วงระหว่างการฝากขังนะครับก่อนที่จะไปดูความเคลื่อนไหว
ความคืบหน้าต่างวันนี้ เรา ดูเรื่องของการค้นพื้นที่
บ่อน้ำบ่อมรณะในบ้านของในไอซ์กันก่อนก็แล้วกัน
สรุปให้หน่อยนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ลงไปดำน้ำค้นหาหลักฐานต่างๆสามครั้ง สามวันสามรอบนะฮะ
เฉพาะสระน้ำบ้านในไอซ์ที่อยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ลึกไล่ระดับไปเนี่ย ยันถึงสี่เมตรลึกสุดสี่เมตรก็มี
พื้นที่บ้านทั้งหมดยี่สิบไร่ เป็นบ้านของสมบัติพ่อแม่เขานะฮะ
พ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับตัวเองก็มีสมบัติตกทอดมาก็อยู่อย่างสุขสบาย
แต่ไม่ทำอะไรเสพยาอย่างเดียวพาหญิงสาวมาบ้านนะครับ
ปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ไปไล่ตรวจสอบบ้านของในไอซ์นะฮะเพราะว่ามีคนแจ้งเบาะแสเยอะแยะว่ามีคนหายไปในบ้านหลังนี้
หลังจากศพแรกที่ขุดพบก็คือน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะครับ ที่เป็นหญิงสาววัยยี่สิบสองปีที่ถูกฝังดินเอาไว้
แล้วก็ไล่หาในบ่อน้ำเพราะคนบอกว่าในไอซ์ทิ้งคนเอาไว้อีกเยอะในบ่อน้ำแบบนี้นะครับ
บ้านในไอซ์นะครับ วันที่ค้นกันสองวันแรกติดต่อกันเลยนะครับ
วันที่หนึ่งและวันที่สองเจ้าหน้าที่ลงไปงมหาเจอโครงกระดูกมนุษย์รวมแล้วสามร้อยกว่าชิ้น
แล้วก็มีประตูเหล็ก มีม้าหินมีดัมเบลถ่วงศพเอาไว้ด้วยอยู่ใต้น้ำ
อยู่ตรงจุดในบ่อน้ำที่ห่างจากจุดบนดินที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังเอาไว้ ประมาณสามสิบเมตร ค่ะ
วันแรกตรงบ่อน้ำรูปตัวแอลด้านข้างมันมีอุปสรรคฮะ
ก็คือหนามของต้นมะขามเทศที่มันล้มตายอยู่ในบ่อตอนนั้นกะว่าจะไปงมหาอยู่แต่ว่าไม่ไหว
ก็เลยต้องหยุดปฏิบัติภารกิจไปก่อนในช่วงนั้นสองวันแรกก็อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือได้โครงกระดูกมาสามร้อยกว่าชิ้นแล้วก็มีศพของหญิงสาวที่ถูกฝังดินก็คือน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
โครงกระดูกสามร้อยกว่าชิ้นที่ถูกประตูเหล็กถ่วงเอาไว้ด้วยคาดว่าจะเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปี
เท่ากับว่าได้มาแล้วน่าจะสองศพหนึ่งศพแน่คือน้องกุ๊กกิ๊กนี่แหละอันนี้ฝังดินดูไม่ยากนะครับ
จากนั้นตำรวจได้ข้อมูลจากพยานแวดล้อมยืนยันว่าในไอซ์ไม่ได้ฆ่าแค่นี้ ยังมีการอำพลางศพมากกว่านี้
ก็เลยปฏิบัติการปูพรมงมค้นหาในบ่อมรณะครั้งที่สามก็คือเมื่อวานนี้นะครับโดยไม่สูบน้ำออก
เนื่องจากน้ำในบ่อมันมีเยอะมาก ถ้าสูบเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า แล้วหลักถงหลักฐานจะไหลไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีต้นมะขามเทศล้มอยู่เยอะๆแล้วเอาอุปกรณ์ไฮเทคนะฮะได้มาจากภาคเอกชนเป็นกล้องส่องใต้น้ำลงไปส่องในขณะงมค้นหา
แบ่งเป็นลู่ลู่ลู่แบบนี้เลยนะครับตีตารางแบ่งกันเลยนักประดาน้ำสี่สิบนายนะครับ
ขึงเชือกใต้น้ำสิบสองจุดนะครับแล้วก็นอนราบขนามกับพื้นน้ำไป
สำหรับนักประดาน้ำแต่ละนายไม่เหยียบลงพื้นเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เหยียบโครน
จะได้ไม่ทำลายวัตถุใดนะครับใช้มือควานหานะฮะ
ในช่วงเช้าเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ สิบเจ็ด ชิ้น
ห่างจากจุดที่เคยพบกระดูกครั้งก่อนที่เจอประตูเหล็กทับเอาไว้
ตอนนั้นเจอสามร้อยกว่าชิ้นตรงนี้เจอสิบเจ็ดชิ้นนะครับ
ลักษณะจุดที่พบเป็นบ่อลึกลงไปคล้ายกับแอ่งปลา
นี่ครับท่านผู้ชมครับเราทำเป็นภาพกราฟิกให้เห็นข้างล่างแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นประมาณเที่ยงไปเจอวัตถุต้องสงสัยอีกเป็นกล่องเหล็ก
จุดนี้อยู่ห่างจากจุดที่พบกระดูกแล้วก็รั้วเหล็กประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ใช้มือคลำไปก่อนตอนนั้นใช้มือคลำเนี่ยเขาใช้มือคลำ
แล้วทีนี้ตอนที่เจอหีบเหล็กเนี่ยหีบเหล็กมันผูฮะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
ตอนที่เจ้าหน้าที่ใช้มือคลำไปเนี่ยคลำไปคลำมาหีบมันทะลุ
แล้วพอทะลุแล้วก็คลำไปดูในหีบเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าพังงะเลยฮะ
เพราะมันคือโครงกระดูกของมนุษย์ ค่ะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์
เพราะว่าหนึ่งในนั้นมันคือชิ้นส่วนกระโหลก ก็เลยเอาผ้าขาวห่อกระดูก
แล้วก็เอาขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็ช่วยกันเอาหีบเหล็กที่มันก็ผูด้วย
ขึ้นมาบนฝั่งนะครับ ซึ่งก็ยังพบว่ามีดัมเบลกับโซ่ที่ถ่วงหีบเอาไว้ด้วย
ส่วนตัวหีบก็มีแม่กุญแจล็อกไว้อยู่ด้วยแล้วมีเชือกฟางผูกไว้ที่หูหิ้วหูหิ้วของหีบด้วย ค่ะ
แสดงว่าถ่วงอีกแล้ว ถ่วงน้ำอีกแล้วนะครับอ๋อ
พื้นที่ใกล้แถวนั้นเนี่ยที่เป็นฝั่งดินเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอโพรงนะฮะเป็นโพรงตัวเงินตัวทองอยู่ริมฝั่ง
ก็เลยคาดกันว่าไม่รู้ว่าก่อนจะมาเจอเนี่ยจะมีตัวเงินตัวทองมาคุ้ยหีบ
แล้วกินเนื้อที่อยู่ภายในหีบไปบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าบางทีมันได้กลิ่นใช่ไหมพวกนี้มันจะไปตามกลิ่นแบบเน่าใช่ไหม
เน่าเน่ากลิ่นเศษซากต่างมันอาจจะได้กลิ่นในนั้น
แล้วก็คุ้ยจนหีบทะลุ แล้วก็กินเนื้อกินหนังกินกระดูกอะไรไปบ้างหรือเปล่า
แปลว่าหีบก็ต้องอยู่ในน้ำนานมากแล้วอะสิ
ออกมาถึงขั้นเปื่อยแล้วก็แบบกัดจนทะลุได้
ก็พอเอามือไปจับเจอหีบทะลุพลุลงไปเลย
อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะ
เราเจอชุดกู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยูที่ไปร่วมค้นหาด้วย
ก็เลยถามว่าตกลงมันเป็นยังไง
ชื่อว่านายสมบัติพุทธถาวรกุลนะครับ ซึ่งบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้รับการยืนยันจากทีมที่ไป ประดาน้ำด้วยกันไปกู้ภัยด้วยกันในครั้งนี้ที่บ่อน้ำในบ้านในไอซ์นะฮะ
ว่ามีโพรงตัวเงินตัวทองใกล้กับจุดที่ไปงมแล้วเจอหีบเหล็กจริง
แต่มันก็เป็นโพรงเก่าซึ่งมันก็ไม่สามารถจะแน่ใจได้ว่า
มันจะมีตัวเงินตัวทองไปกัดแทะศพที่อยู่ในหีบเหล็กจริงหรือเปล่า
เพราะว่าสภาพของหีบมันก็ล็อกด้วยแม่กุญแจอย่างแน่นหนานะ
ก่อนที่จะไปงมเมื่อวานแล้วก็อยู่ในสภาพผูอะ
คือถ้ามันจะกัดตั้งแต่แรกเนี่ยหีบมันล็อกแน่นหนาแล้วมันเป็นหีบใหม่ใหม่เนี่ย
ตัวเงินตัวทองมันจะมันจะกัดเข้าไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
หรือมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ารากต้นไม้ใต้น้ำอาจจะไปแทงหีบก็ได้
ถ้าไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง ตอนที่ทิ้งไว้นานแล้วแล้วหีบมันเริ่มผูแล้ว
ลากต้นไม้อ่ามันจะลอยไปลอยมาแล้วทิ่มพลุไปแล้วหีบแตกอันนี้มันก็เป็นได้อ่า
ก่อนที่จะเจอหีบใบนี้มันไปเจอกระดูกชิ้นหนึ่งก่อน
น่าจะเป็นกระดูกเชิงกรานนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เราก็ถึงจะเจอหีบใบนี้แล้วถึงจะสั่งให้หยุด
ส่วนโพงที่ที่ว่าเป็นโพงตัวตะกรวดอะไรพวกนี้
เพราะเนื่องจากเวลามันนานมากครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเพราะความนาน
ได้แจ้งว่าตอปกเนี่ยทะลุอ่า
ขึ้นมาแล้วรังดังกล่าวเนี่ยผุนะครับมันก็เป็นไป
ว่ากอกบที่วางมาแล้วอาจจะหลุดออกจากนอกรังหรือเปล่า นะครับ ครับกระดูก ที่ว่าเราเจอตอนแรกมันอยู่ข้างๆก็อาจจะหล่นมาจากในในในกล่องก็ได้
เพราะว่ามันต้องหาเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าชิ้นส่วนแรกที่พบ โครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกประตูเหล็ก
รั้วเหล็กทับเอาไว้เนี่ยมันเจอตั้งสามร้อยกว่าชิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เจอในส่วนของกระโหลกด้วยนะคะส่วนศีรษะไม่มี
แต่ในหีบเหล็กเนี่ยเจอสิบเจ็ดชิ้นแล้วมีกระโหลกศีรษะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะคนเดียวกันหรือเปล่า
หรือว่าถูก สัตว์อะไรมาแกะมาแทะมากินอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
โครงกระดูกมนุษย์ที่พบตอนนี้นะฮะ
ในวันที่สามเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
จำแนกได้เป็นกระโหลกนะฮะมีกรามล่างมีสะบักก็คือส่วนไหล่
มีสันหลังมีซี่โครงมีเชิงกรานมีส่วนแขนด้วยแต่ว่าข้างเดียวนะครับ

จากการชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นชิ้นส่วนกระดูกของผู้หญิงนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลจากการสอบปากคำพยานหลายสิบปาก
เชื่อว่าที่เจอในหีบเหล็กเมื่อวานนี้วันที่สามที่หา
น่าจะเป็นหญิงสาวอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
พยานให้ข้อมูลว่าหญิงสาวคนนี้ถูกในไอซ์
ฆาตกรรมและยัดหีบเหล็กถ่วงน้ำในช่วงปี
ตอนนั้นก็ได้มีการสเก็ตภาพหญิงสาวคนนี้ตามที่พยาน
ให้ข้อมูลเอาไว้ด้วยเพื่อประกาศตามหาญาติ
ลักษณะก็คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กผมสั้นปลาบ่า
คาดว่าจะเป็นศพที่พบ ในหนึ่งในหนึ่งในสามนี่แหละนะ
ว่าจะเป็นใครเนี่ยนะยังไม่รู้อะไรยังไงนะครับ
แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้น่าจะมีสามศพแล้ว

หนึ่งก็แน่นอนคือน้องกุ๊กกิ๊ก
หนึ่งในนั้นก็คือช่วงสองวันแรกที่เจอสามร้อยกว่าชิ้น
อันนี้น่าจะเป็นศพหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้
โอ้โห โหดเยี่ยมนะคะ

ค่ะคือตอนนี้ในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยก็อยู่ในเรือนจำ
ข้อหาที่โดนไปก่อนหน้านี้ก็คือข้อหาเรื่องของการเสพและครอบครองยาเสพติด ครับ
ข้อหาครอบครองและพาอาวุธปืน
รวมถึงมีมีดอยู่ในรถด้วยที่ไปค้นรถนะคะ ครับ
ส่วนน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยค่ะในไอซ์รับสารภาพ
บอกว่าพาน้องกุ๊กกิ๊กมาที่บ้าน แล้วก็ตัวเองเสพยา
ให้น้องกุ๊กกิ๊กไปอยู่ในหีบเหล็กเพราะว่าไม่อยากให้น้องกุ๊กกิ๊กหนีไปไหน
ล็อกหีบเหล็ก น้องกุ๊กกิ๊กขาดอากาศหายใจ ครับ
ก็เลยเอาศพไปฝังดินน้องกุ๊กกิ๊กก็คือเนี่ยค่ะ
สิ่งที่เทียบเคียงกันได้กับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่คือรอยสักที่หลัง
น้องอายุยี่สิบสองอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อหา
เรื่องของการฆาตกรรมอำพรางแต่ว่าโครงกระดูกที่เจอในน้ำ ครับ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำในไอซ์เพิ่มถึงในเรือนจำนะอืม
โครงกระดูกที่เพิ่มในน้ำที่เจอเพิ่มเนี่ยในไอซ์ไม่พูดเลย ครับ
ไม่บอกเลยว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่บอกจุดด้วยนะ
ว่ามีศพอื่นอื่นอยู่ตรงไหนยังไงบอกว่าแน่จริงก็ไปหาสิ
บอกตำรวจแบบนี้ให้ตำรวจไปหาสิ
แล้วก็ไม่ยอมพูดถึงนะคะทั้งทั้งที่มีข้อมูลมาว่าในไอซ์
เคยบอกเพื่อนที่ติดคุกด้วยกันครับ
ว่ามีศพอยู่ที่บ้านห้าศพ บอกว่าห้า ห้าศพ อืม
แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เจอตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าสาม ครับ
คือน้องกุ๊กกิ๊กหนึ่งแล้วก็ในน้ำเนี่ยน่าจะสองศพครับ
คือทีมข่าวของเราไปคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์
ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีท่านบอกว่า
เรื่องของกระดูกที่พบเนี่ยค่ะในส่วนของสองวันแรก อืม
ที่เจอเป็นกระดูกมนุษย์เป็นชิ้นเล็กเล็กเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ
รวมแล้วสามร้อยกว่าชิ้นเนี่ยคาดว่าเป็นกระดูกของน้องแพรว
หรือน้องพลอยเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีที่หายตัวไป
แล้วก็ตอนนี้ต้องนำมาตรวจพิสูจน์เทียบ ดี เอ็น เอ จากทางครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสองคนนี้
ว่าใช่หรือเปล่า ส่วนกระดูกที่เจอในหีบเหล็กแล้วอยู่ในน้ำที่เพิ่งเจอล่าสุดเมื่อวานนี้
อันนี้ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงที่ชื่อว่าออย
ครับ ที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปอะค่ะว่ามีเพื่อนๆของออยที่เขาบอกว่าเป็นสาวไซส์ไลน์เหมือนกัน
บอกว่าออยหายไปแล้วก็ก่อนหายไปคือมาบ้านในไอซ์ค่ะ คือตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีญาติ
ไม่มีทางครอบครัวของออยไปแจ้งความคนหายเอาไว้นะคะมีแต่พยานที่มาบอกรูปร่างลักษณะเท่านั้น
ว่าน้องออยน่าจะหน้าตาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าญาติญาติคนใกล้ชิดของน้องออย
ครับรู้ว่าน้องออยหายตัวไปจริงหายไปนานแล้วหายไปเมื่อไหร่ยังไง
มาเจอเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมนะคะ
ซึ่งแนวทางการค้นหาเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ถือว่าสิ้นสุดในส่วนของการหาศพในพื้นที่
บริเวณบ้านของในไอซ์นะคะ สรุปตอนนี้คือสามศพนะคะที่ตำรวจบอก ครับ
ก็คือหนึ่งน้องกุ๊กกิ๊กสองเด็กหญิงอายุสิบสอง สามคือออยนะคะ
ส่วนคำถามว่าแล้วจะมีอีกไหมมีศพอื่นอีกไหม
ในพื้นที่อื่นบริเวณบ้านตั้งยี่สิบไร่
เพราะว่าไอซ์ก็เคยบอกเพื่อนในเรือนจำว่ามีตั้งห้าศพเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมก่อน

ไม่ใช่ขอทีเดียวแล้วก็เข้าไปอยู่ไปค้นได้ตลอดไปตลอดเวลา

ก็ต้องรอก่อนนะคะอาจจะมีการตรวจค้นเพิ่มเติมตำรวจบอกแบบนี้
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าวันนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหกข้อหานะคะ

นั่นก็คือการเสียชีวิตของน้องกุ๊กกิ๊ก
ศพแรกที่เจอที่ฝังดินอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
น้องกุ๊กกิ๊กชื่อจริงคือนางสาววรินทรชัยเชษฐ์
นะคะข้อหาอีกหกข้อหาที่จะแจ้งเพิ่ม
มีดังนี้นะคะตามหน้าจอนี้เลย
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
ซ่อนเร้นอำพรางศพนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข่มขืนกระทำชำราวข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธ
และทำร้ายร่างกายผู้อื่น
อันนี้คือศพน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีที่เจอฝังดินอยู่
ส่วนศพรายที่สองที่เจอโครงกระดูกสามร้อยกว่าชิ้นอยู่ในน้ำ
เป็นชิ้นเล็กๆที่ไม่เจอกะโหลกศีรษะนะคะ
อันนี้ค่ะจะแจ้งข้อหาได้
ต้องรอทางแพทย์ยืนยันก่อนนะคะว่าเป็นกระดูกของใคร

แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นของคนคนเดียวนะคะ
แต่ว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเล็กอาจจะเป็นของเด็กหญิงอายุสิบสอง
อันนี้ยังแจ้งข้อหาอะไรไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
รายล่าสุดที่เจอโครงกระดูกอยู่ในหีบเหล็กแล้วก็ไปอยู่ในน้ำอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเป็นโครงกระดูกผู้หญิงอายุประมาณ
แต่ก็ยังไม่ชัดอีกนั่นแหละว่าเป็นใครว่าเป็นนางสาวออย
ที่แจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อปีห้าห้าจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรออีกนั่นแหละ
ตำรวจก็เลยย้ำอีกรอบว่าญาติหรือคนรู้จักของนางสาวออย
ขอมาให้ข้อมูลเพิ่มให้หน่อยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้แค่นี้ก่อนเจ้าหน้าที่บอก

พันตำรวจโทปิยรัตน์เวสโกศล
รองผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ก็เลยบอกว่าในไอซ์เนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับมาก่อน
เคยถูกจับดำเนินคดีปีห้าหนึ่ง

ก็เลยคาดว่าศพแรกที่ในไอซ์ฆ่าเนี่ยนะ
น่าจะเป็นศพของออยที่เจอล่าสุดนะคะ

ใช่โดนคนแรกเลย
หีบมันเลยเปื่อยมากไงคุณภาคภูมิมันเลยทะลุอะ

คือออกมาจากคุกห้าสี่ฆ่าน้องออยก่อนเลย

ในไอซ์เนี่ยถูกตำรวจสนภาษีเจริญ
จับกลุ่มเพื่อดำเนินคดี

ศพที่สองที่ไปเจอในน้ำ
เป็นชิ้นเล็กๆสามร้อยกว่าชิ้นเนี่ยนะคะ
ที่เป็นกระดูกแล้วถูกประตูรั้วทับไว้
อันนี้น่าจะเป็นช่วงเวลานั้น

ปลายปีหกสองปลายปีที่แล้ว
น่าจะเป็นการฆ่าฝังดินน้องกุ๊กกิ๊ก
ก่อเหตุฆ่าปีละศพ
เข้าคุกปุ๊บออกมาปั๊บฆ่าคน
เข้าคุกไปอีกรอบออกมาปั๊บฆ่าอีกคน

ใช่ ฆ่าอีก ถูกจับอีกรอบออกมาตอนหกหนึ่ง อีก
ที่ว่าเริ่มต้นก็จากเพื่อนในไอซ์ที่เจอในคุกรอบปีห้าห้า
ที่เจ้าหน้าที่ไปจับคดียาเสพติดได้แล้วก็
ซัดทอดมาว่าอ๋อเนี่ยผมเสพกับไอซ์
ผมก็เคยช่วยเขาขุดดินฝังศพผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเนี่ยฮะใช่ค่ะงมสระน้ำในบ้านเนี่ย

ค่ะ อันนี้คือน้องกุ๊กกิ๊กญาติเข้ามายืนยันมีรอยสักที่แผ่นหลัง

มีน้องพลอยหรือน้องแพลว นะ อืม
เด็กหญิงอายุสิบสองนี่ก็มีญาติที่มายืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่า
รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็หายไปแจ้งความคนหายเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรกระดูกที่พบที่หาเจอสามร้อยกว่าชิ้นใช่หรือไม่ใช่

ที่เจอชิ้นส่วนกระดูกแล้วก็กระโหลกด้วยนะครับ
คาดกันว่าจะเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าออย
ใช่ค่ะ อายุประมาณสิบแปดนะฮะ
เป็นสาวไซส์ไลน์เหมือนกันอ่า
หายตัวไปเหมือนกันหลังจากมาบ้านในไอซ์ ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ย ยังไม่มีใครมายืนยันว่า
ออยในสมัยนู้นจะเจ็ดปีแปดปีเก้าปีก็แล้วแต่
หน้าตาเป็นยังไง อืม ถูกต้อง
เนี่ยออยที่หายไปเนี่ยตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีหรือจะเก้าปีที่แล้ว
รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็ได้แต่คำบอกเล่าของพยาน
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เมื่อวานนี้ เจอกระดูกในหีบเหล็ก
หลังจากงมเป็นวันที่สามนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้พยานสามคนนะครับมาบอกว่าเออเมื่อย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้ว
ที่บอกว่าเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อออยเข้าไปในบ้านในไอซ์
แล้วก็ไม่กลับออกมาคาดว่าจะถูกฆ่าอำพรางด้วยเป็นหนึ่งในสามศพเนี่ย
อยหน้าตาเป็นยังไง ทั้งสามคน ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ
และหน้าของออยรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นประมาณแบบนี้ นี่นะฮะ
ภูมิกับการฝ่ายทะเบียนประวัติอาทยากรสองกองทะเบียนประวัติอาทยากร
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านที่คิดว่ามีญาติพี่น้องลูกสาวหลานสาวเพื่อนของเรา
เคยมาแถวสุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดมาบ้านในไอซ์เมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน
แล้วเขาชื่อออย ทำงานบริการสาวไซไลน์
แล้วเขาหายไปไม่ออกมาอีกถ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้

เพื่อเอารูปเท่าที่เคยมีลงไปให้หน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
พยานให้การว่าหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อออยเนี่ย
รูปร่างลักษณะแบบนี้ครับใบหน้ารูปไข่คางมนแหลมเล็ก
มูกเล็กปากเล็กไว้ผมทรงบ๊อบแสกกลางด้วย
รูปร่างจากการสอบถามพยานบอกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะฮะแล้วก็ผอม

ภาพสเก็ตนี้ตำรวจก็จะ พยายามทำให้ดูมีอายุขึ้นมาหน่อย
ตามช่วงเวลาที่ผ่านไปตามกาลเวลา

แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพสเก็ตนี้ ลองไปเปรียบเทียบกับย้อนหลัง
ไปตามช่วงเวลาปีห้าสี่
ว่าในช่วงเวลานั้นจะมีบุคคลที่มีใบหน้าคล้ายกับภาพนี้
เคยมีการแจ้งคนหายไว้หรือไม่
จริงพยานมีมีทั้งหมดสาม สามราย
นะครับก็ยืนยันว่าเคยเห็น

นะครับไม่เห็นอีกเลยก็ไม่ทราบสาเหตุ
สเก็ตภาพบุคคลที่สูญหาย

จากจากจากข้อมูลที่เป็นภาพเนี่ยเราไม่มีเลย

อย่างน้อยตอนนี้ก็มีภาพที่ได้ขึ้นมา

ซึ่งมีลักษณะหน้าตาตำหนิผู้พันประมาณนี้
ตามรายงานที่ทีมข่าวเราได้รับมานะครับ
พยานสามคนที่มาให้ข้อมูลสเก็ตภาพ

แล้วก็มีขดงคดีที่ในไอซ์แจ้งความเรื่อง

เชื่อว่านางสาวจันทร์คงให้ข้อมูลได้พอสมควร

เอาผู้หญิงมากี่คนเสพยงเสพยายังไง
บอกว่าหน้าตาออยเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ไม่รู้ว่าจะให้ถึงพฤติกรรมไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่านางสาวจันเองเขาก็บอกกับตำรวจ
มาตั้งแต่ต้นที่ตำรวจเขาตามหาตัว
ให้มาให้ข้อมูลเรื่องในไอซ์เนี่ย

เขาไม่รู้ว่าไปฆ่าใครมีพฤติกรรมอะไรยังไง
อาจจะกลัวหรืออาจจะยังกลัวว่าเออ
เดี๋ยวจะมีร่างแหอะไรไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ก็สอบถามไปยังตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
การตรวจสอบบ้านในไอซ์ว่าจะมีตรงไหนที่ยังสงสัย

หรือที่มีรายงานข่าวว่า ในไอซ์มีห้องลับอยู่ใต้ดินด้วย
ชาวบ้านบางคนบอกไอซ์เนี่ยมีห้องลับใต้ดิน
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้ายืนยันว่าตรวจสอบแล้วนะครับ
บ้านในไอซ์ไม่มีห้องใต้ดินนะฮะ ครับ อืมค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของในไอซ์ก็เคยมาให้ข้อมูลอยู่หลายครั้ง ครับ
บอกว่าโอ้โหไม่ค่อยมีใครจะกล้าไปผ่านหน้าบ้านเลย
ขับรถผ่านแค่ไฟสาดส่องเข้าไปในบ้านในไอซ์ก็เอาปืนมาไล่ยิงซะแล้ว
แล้วก็มีหอพักให้เช่าที่ป้าของในไอซ์ดูแลอยู่เป็นร้อยห้อง
นับตั้งแต่มีข่าวป้าก็บอกว่าคนย้ายออกเพียบเลย
คือคนก็กลัวไม่รู้ว่าในบ้านมีกี่ศพกันแน่

มีคนที่อยู่แถวนั้นให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
เคยถูกหมาในบ้านของในไอซ์กัด
ก็เลยไปที่บ้านของในไอซ์ไปคุยกับป้าของในไอซ์
ป้าของในไอซ์ก็เลยบอกว่าไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวป้ารับผิดชอบ
เดี๋ยวเอาบินมามาเก็บเงินที่ป้าป้าจ่ายให้หมดทุกอย่าง
เขาก็ทำตามไปหาหมอรักษาเสร็จ ออกจากโรงพยาบาลจะไปหาป้าป้าเล็กนะ
ป้าของในไอซ์ที่ดูแลในไอซ์มาตั้งแต่เด็ก
แต่พอไปถึงไม่เจอป้าเจอในไอซ์ เพื่อนบ้านคนนี้เล่าให้ฟัง
เจอในไอซ์คุณผู้ชม ในไอซ์เขาก็พูดดีนะเพื่อนบ้านคนนี้บอกอะ
เขาก็ถามมาหาใครครับก็เลยบอกว่ามาหาป้าเล็ก
ไอซ์ก็เลยไปเรียกให้แต่วันนั้นในไอซ์เขาเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนุ่งขาวห่มขาว ทำอะไรฮะ
มีเครื่องเส้นไหว้สวดมนต์ แต่ไม่รู้ว่าสวดคาถาอะไรครับ
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้ก็เลยบอกว่าพอมารู้ข่าวมารู้ทีหลังว่าในบ่อน้ำมีศพ
ก็เลยอดคิดไม่ได้ ว่าเขาคงแบบเอาศพไปทิ้งในน้ำแล้วก็ไปสวดสะกดวิญญาณอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ไงที่ที่ข้างบ่อน้ำเลย
โอ้โห น่ากลัวคุณเขียนมาสอน
ไม่ได้มีอะไรแบบนี้ ฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ
คนชื่อไอซ์เนี่ยเขาก็เลยเดินออกมา
วันนั้นเขานุ่ง เสื้อสีขาว นุ่งกางเกงสีขาว
แล้วเขาก็ถามว่าป้ามาหาใครครับ
บอกอ๋อมาหาป้าเล็กจะเอาบินค่ายามาขอเบิกกับป้าเล็ก
เล็กบอกว่าให้น้องไปเอาบินมาแล้วเดี๋ยวป้าเล็กจะจ่ายให้
ฆ่าหมากาดว่างั้นเขาก็เดินหินหลัง เรียกตรงตึกนั้นน่ะ
ป้าเล็กป้าเล็กพอป้าเล็กโผล่ออกมา
ก็บอกว่ามีคนมาหาป้าเออแล้วเขาก็เดินกลับเข้าไป
หนูเห็นโกดังอันใหญ่ไหมเออตรงนั้นน่ะโกดังใหญ่นะ
ป้าเห็นเขามีถ้วยโฟม ใส่พวกข้าวพวกขนมหวานพวกน้ำ
พวกอะไรตั้งอยู่ตรงมุมนั้นนะแล้วเขาก็เดินกลับไปตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาก็ไปยกมือไม่รู้ว่าเขาสวดอะไรนะ
เพราะว่ามันอยู่ไกลกันไงเราก็ไม่ได้ยินว่าเขาสวดอะไรพูดอะไร
เขาก็นั่งหันหน้าเข้ากำแพงกัน
เออเนี่ยค่ะ ถ้าฟังอย่างนี้ก็ถ้าไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ก็อาจจะเป็นการไหว้วิญญงวิญญาณสะกดวิญญาณอะไรหรือเปล่า

ก็มานั่งไหว้อยู่ริมบ่อน้ำอะถ้าไหว้พระไหว้อะไรก็ต้องไปห้องพระไปอะไรถูกไหม
มานั่งสวดอะไรก็ไม่รู้อยู่ริมบ่อแบบนี้ค่ะ
คือพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบไร่บ้านในไอซ์บ้านพ่อแม่ในไอซ์นะฮะท่านผู้ชมครับ
จะมีโรงพิมพ์เก่าอยู่ด้วยแต่ว่าพ่อเขาเคยทำตลาด
บ้านเนี่ยอยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ
ที่ตอนนี้อพาร์ทเมนต์ยังทำกิจการอยู่แล้วป้าดูแล

ซึ่งบางห้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ระเบียงห้องอพาร์ทเมนต์เนี่ย
มองลงมาเขาก็เห็นบ่อน้ำเนี่ย เขาย้ายออกกันเยอะมากนะคะ
มันอยู่ติดกันเลย เขาไม่กล้าอยู่ค่ะไม่กล้ามองมาที่บ่อน้ำ ครับ
เพราะว่านอกเหนือจากที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ยคือคนเขาก็ยังกังวลนะเอาจริง
ว่ามันยังมีศพอยู่ตรงอื่นพื้นที่อื่นอีกหรือเปล่า
นี่บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ บริเวณบ้านของในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยค่ะ โอ้โห
กว่าไร่ยี่สิบกว่าไร่มันกว้างมากนะ ใช่
คือทำอะไรในบ้านไม่มีใครรู้เลยในพื้นที่บ้าน
ลำพังบ่อน้ำก็สองไร่แล้ว จริงค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่เชื่อก็ไม่อยากจะลบหลู่นะ
คือตอนที่เจอศพล่าสุดที่อยู่ในหีบเหล็กแล้วก็อยู่ในน้ำด้วยนะ
พอยกหีบขึ้นมาได้เปิดหีบแล้วเจอศพอยู่ในนั้นนะ
หลังจากนั้นเนี่ยหมาหอนทั้งคืน ลมพัดแรงมาก
ชาวบ้านบอกว่าสงสัยวิญญาณที่อยู่ใต้น้ำมานานหลายปีได้รับการปลดปล่อย
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหลอนๆเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะเนี่ยค่ะ แล้วเมื่อวานเนี่ยวันโกนนะหนูตอนที่พวกหนูกลับกันไปแล้วนะตอนเย็นลมอื้ออึกแล้วก็หมาก็หอน ป้าว่าในตรงสาย พูดแล้วขนลุก
สงสัยเขามาขอส่วนบุญส่วนกุศลหรือเปล่าเขาอยู่ในนั้นมาตั้งนานแล้วเนาะพอเขาขุดขึ้นมาเจอเขาคงจะคิดว่าเออกูหมดไอ้นี้แล้วแหละท่า สงสารพวกญาติเขาเนาะไม่งั้นก็พ่อแม่ที่ว่าลูกหายไปเนาะ
ก็สืบเนื่องมาจากคดีแรกที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ
เอาเขายัดหีบอืมอ่าพอเขาเสียชีวิตก็ไปฝังดินใช่
นี่งมน้ำอะไรก็เจอหีบเหล็กอีก ใช่
ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยคิดไปถึงคดีในอดีตนะครับท่านผู้ชมครับ
เคยมีผู้ต้องหาคนหนึ่งชื่อว่าบุญเพ็งหีบเหล็กนะฮะ
แต่ต้องย้อนไปนู่นนะครับหนึ่งร้อยสิบปีที่แล้วนะครับ
นี่ฮะ คนนี้ครับท่านผู้ชมครับบุญเพ็งหีบเหล็กนะ
หนึ่งร้อยสิบปีก่อนหรือว่าในยุครัชกาลที่หกเลยอืม
นั้นมีคดีสะเทือนขวัญนะครับสมัยนั้น ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบข้อมูลไป
พบว่าช่วงที่บุญเพ็งก่อเหตุเป็นช่วงที่ตอนนั้นบุญเพ็งบวชเป็นพระนะฮะ
นี่เป็นเนี่ยเอกสารสมัยหนังสือพงหนังสือพิมพ์สมัยนู้นนะครับ
เราก็ไปขุดค้นหาข้อมูลมาให้พระบุญเพ็งในตอนนั้นเป็นพระนะ
แต่ตามข่าวบอกว่าเป็นนักรักตัวพ่อทั้งที่เป็นพระสงฆ์
มีลีลาเด็ดประทับใจศรีกาน้อยใหญ่ทุกคนที่มาติดต่อขอพร
ขอให้พระบุญเพ็งทำเสน่ห์ต่างเนี่ยก็จะโหยหารัก
จากพระหนุ่มรูปงามนี้ไปด้วยนะครับ
กุฏิของพระบุญเพ็งเลยกลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม
แล้วก็เป็นวิมานรักไปในตัว นี่ตามข่าวสมัยนั้นเขาบทบรรยายเอาไว้ อืมค่ะ

ระบุว่าบุญเพ็งมีรสนิยมทางเพศแบบซาดิตและทารุณ
ก็เลยทำให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ยนอกจากที่จะมาหลงรักพระบุญเพ็งแล้ว
ไม่รู้จะเป็นเพราะว่ามาทำสนงเสน่ห์อะไรแล้วก็ถูกทำไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะ
แต่กลับถูกบีบคอตายคามือ
จากการสอบสวนภายหลังพบว่าสาเหตุหลักก็คือ
พระบุญเพ็งหรือว่านายบุญเพ็งนายบุญเพ็งนะครับ
มีความพยายามที่จะปอกลอกกันโชคทรัพย์เอาทรัพย์สินจากผู้หญิงด้วยนะ
อ่าก็ บีบคอเขาตายแล้วเอาทรัพย์สิน
ถ้าขัดใจ เหยื่อจะถูกฆ่า
แล้วนายบุญเพ็งก็จะตัดศพเหยื่อเป็นท่อน
ใส่หีบเหล็กเอาไปทิ้งแม่น้ำ
ค่ะนะฮะทำแบบนี้ทุกราย
ทีนี้พอย้อนไปเมื่อหนึ่งร้อยสิบปีที่แล้ว
บุญเพ็งหีบเหล็กมาปัจจุบันไอซ์หีบเหล็ก
มีความเหมือนความต่างกันในบางส่วนอย่างไม่น่าเชื่อ
อย่างบุญเพ็งไม่ชอบทำงานชอบทางศัยศาสตร์หลอกเหยื่อมาทำเสน่ห์
แล้วก็ฆ่าเขาเอาทรัพย์สินในไอซ์ก็ไม่ทำงานเสพยานะครับ
แล้วก็มุ่งหวังฆ่าเหยื่อเหมือนกัน
บุญเพ็งตั้งใจปอกลอกกันโชคทรัพย์เหยื่อ
ไอซ์มีฐานะอยู่แล้วแต่ทำไปก็จะเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้
แต่ก็มีรสนิยมทางเพศแบบทารุณซาดิตเหมือนกัน
คือทำร้ายเขาทารุณเขาแล้วก็ฆ่าเขา
แล้วก็เอาไปถ่วงเอาไปทิ้งน้ำ ยัดหีบเหล็กไปฝังดินอย่างนี้นะครับ
ตอนนั้นนายบุญเพ็งถูกประหารชีวิตด้วยวิธีการตัดคอนะคะตอนนั้นตัดคอนะคะ